เก้งป่าหรือจะสู้หมาบ้าน
ก็หมาบ้านมันมาหลายตัว
เก้งป่าโดนกัดตายเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เก้งป่าตัวผู้สีน้ำตาลนะครับ

ถูกสุนัขพันธ์ไทย สามถึงสี่ ตัว

นี่ซากมันหิ้วหูมาเลย ตายแล้วเลือดออกเยอะเลยพี่ต้น อันนี้คือตายแล้ว
มันนอนนิ่งอยู่หลังบ้านพักของจ่าเอกธิติพงศ์ทองฝอยอายุ สี่สิบ ปี สังกัดกองเรือยุทธการที่ชลบุรี ส่วนหมา ครับ
มาหลายตัวเลยพอมันลุมกัดกันได้ปั๊บมันก็หนีกันไปจ่าเอกธิติพงศ์นะครับเจ้าของบ้านเนี่ยเล่าบอกว่าตอนนั้นอยู่ในบ้านนะได้ยินเสียงหมาแล้วล่ะนะ
หมามันเห่าจังเลยก็ไปดูเอ้ามันกำลังรุมกัดเก้งอยู่หลังบ้านก็เลยรีบวิ่งไปไล่สุนัขแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของกองเรือยุทธการ

แต่ว่าโอ้โหมันเจ็บหนักจริงครับถูกกัดหลายแห่ง
ตอนแรกก็นอนหายใจน้อยรวยลินรวยลินอยู่
ปรากฏว่ายื้อชีวิตไม่ไหวนะฮะ
เก้งตัวนี้เนี่ยมันน่าจะลงจากเขาครับมาหาอาหาร

เห็นว่ามันเดินแถวนี้สองสามวันแล้ว
แต่ที่ไหนได้มาเจอจุดจบ
เอาหมาสามสี่ตัวรุมกัดมันตายเลยครับ

อยู่ดีมันหนีออกมาจากป่าทำไมอะ

มาแล้วเจอพี่หมาเจ้าถิ่นนี่ยับเยินนะครับ